ท่านผู้ชมต้องฟังครับ
เพราะว่ามันมีคำถามข้อใหญ่ว่า
ปัญหาที่เราเจอกันอยู่เวลานี้
รัฐบาลหรือราชการกล้าไหม
ที่จะแก้ปัญหาตรงต้นต่อ
ถามตัวเองว่ากล้าไหม
ถ้าไม่กล้าเลิกพูด
แต่ถ้ากล้ามันยังมีวิธีการที่จะเสนอความคิดให้แก้ได้
เพราะมีตัวอย่างประเทศที่เขาทำสำเร็จมาแล้ว

ในอดีตเนี่ยเป็นเวลานานนับสิบสิบปีที่ผ่านมา

ต้องทนทุกข์ทรมานกับหมอกพิษควันพิษ
ที่ลอยมาจากการเผาป่า
แล้วไม่มีไม่ได้เผาในประเทศนะครับ
ลอยมาจากการเผาป่าที่โน่น
เกาะสุมาตราเกาะบอเนียว

อยู่กับประเทศอินโดนีเซีย
สิงคโปร์พอถึงช่วงบางช่วงบางหน้าก็ก็เดือดร้อน
เหมือนที่เราเดือดร้อนกันตอนนี้
รัฐบาลสิงคโปร์ เขาก็
เขาก็อยากจะแก้ปัญหา
เขาก็ไปหาเหตุผลว่า
ทำไมบนสองก่อนนั้นเขาถึงเผาป่า
รัฐบาลสิงคโปร์ก็ได้คำตอบว่า
เขาเผาป่าเพื่อการเพาะปลูกปาล์มน้ำมัน
นี่บ้านเราเนี่ยเผาป่าเพื่อปลูกข้าวโพด
เขาเผาป่าเพราะต้องการเพาะปลูกปาล์มน้ำมัน
โดยมีบริษัทยักษ์ใหญ่
หลายแห่งไปลงทุนปลูกปาล์มน้ำมัน
อุตสาหกรรมผลิตเยื่อกระดาษ

เป็นบริษัทคนสิงคโปร์นั่นแหละ

พอรู้ข้อมูลรู้สาเหตุ
รัฐบาลสิงคโปร์ก็มานั่งคิดว่า

เพราะปัญหามันไม่ได้เกิดในบ้านเรา ไปเกิดในประเทศเพื่อนบ้าน
แต่ว่าคนสิงคโปร์ไปก่อปัญหา
สุดท้ายรัฐบาลก็ใช้มาตรการเพื่อกดดัน บีบบังคับให้บริษัทสิงคโปร์เหล่านั้นเนี่ย
ให้ยกเลิกการตัดไม้การเผาป่า
เขาทำยังไงครับเขาออกกฎหมายครับ
เขาออกกฎหมายแก้ปัญหาหมอกควันข้ามพรมแดน
แล้วก็เริ่มใช้กฎหมายมาตั้งแต่ปี๕๗
เป็นกฎหมายที่ควบคุมการดำเนินธุรกิจสวนปาล์มน้ำมัน
ของบริษัทสิงคโปร์เอง ที่ไปทำกิจการปั๊มน้ำมันที่อินโดนีเซีย
พูดง่ายก็คือควบคุมไม่ให้เผาป่า
ควันที่ข้ามพรมแดนมารบกวนคนสิงคโปร์
แล้วในกฎหมายฉบับนั้นเนี่ย
มันทำให้บริษัทยักษ์ใหญ่
ผู้มีส่วนในการสร้างหมอกควันพิษ
ต้องรับผิดชอบทั้งทางแพ่งและทางอาญา

ครอบคลุมไปถึงบริษัทที่แม้จะไม่ได้เผาป่า

แต่ว่าถ้าพิสูจน์ได้ว่าไปรับซื้อปาล์มน้ำมัน
หรือเกี่ยวข้องกับทางตรงและทางอ้อม
ประชาชนมีสิทธิ์ที่จะฟ้องร้องได้

สิงคโปร์ฟ้องร้องได้

ประเทศสิงคโปร์ยังใช้มาตรการคว่ำบาด
สินค้าที่ทำลายสิ่งแวดล้อม
สินค้าที่ได้มาจากการเผาป่า

ถ้าต้องสงสัยว่า

มีความเกี่ยวข้องกับการทำการเกษตรด้วยการเผาป่า

สินค้านั้นมาวางขายที่สิงคโปร์ไม่ได้

สิงคโปร์เขาเอาจริงกันอย่างนี้

เดี๋ยวนี้ปัญหาหมอกควันพิษที่เผชิญกันมายาวนาน

พอถึงหน้าบางหน้าหน้านี้แหละ

เหมือนกับที่เราเจอตอนนี้

แต่เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้ว วกมาบ้านเรา เราก็เจอปัญหาคล้ายๆกันนี่ครับ
บริษัทของใหญ่ของไทยเนี่ยข้ามแดนไปปลูกไปเผาทำไร่ข้าวโพด
ในต่างแดนที่ประเทศติดกับบ้านเรา มีบริษัทน้ำตาลรายใหญ่ของไทย
เพื่อเพาะปลูกอ้อยป้อนโรงงานน้ำตาล
เป็นเวลาตั้งเจ็ดสิบปี มีบริษัทน้ำตาลอีกรายหนึ่ง
ไปได้รับสัมประธานปลูกอ้อยที่สปปลาว
ทั้งที่สปปลาว ก็ปลูกอ้อย ป้อนโรงงานน้ำตาลแล้วก็เผาอ้อย
แล้วควันพิษก็ลอยข้ามแดนมาบ้านเรา จนเป็นปัญหาที่เกิดขึ้น อยู่ตอนนี้
ลองนึกดูสิครับว่า ถ้าเรากล้าทำ กล้าแก้ปัญหากล้าออกกฎหมาย
เหมือนที่สิงคโปร์ทำปัญหามันก็จบ
แต่นี่เราก็แก้ปัญหาที่ต้นต่อได้แต่นี่เราไม่ทำอย่างสิงคโปร์เพราะเราไม่กล้า
มันกระทบเยอะกระทบต่อภาคธุรกิจรายใหญ่ กระทบเจ้าของโรงงานน้ำตาล
เราก็ไม่ทำสุดท้ายเราก็ทำได้เพียงแต่ว่า
ให้รัฐมนตรีต่างประเทศไปใช้นโยบายทางการทูต
ไปพูดไปคุยกับประเทศเพื่อนบ้านในเชิงขอความร่วมมือ
มันก็อย่าฝันเลยครับว่ามันจะได้ผลเพราะทุกวันนี้เขาห้ามคนของเขา
เขาก็ยังห้ามไม่ได้ ชาวบ้านก็เจอปัญหาเหมือนเรา
เขาก็ยังแก้ปัญหาให้ชาวประชาชนเขาไม่ได้ แล้วเขาจะมาดูดำดูแดงอะไรกับเรา
นี่ ฉะนั้นบทสรุปของความพยายามแก้ปัญหาฝุ่นพิษ
พี เอ็ม ก็คือ พี เอ็ม สองจุดห้า ก็คือ
เราแค่รอเวลา รอลม รอฝนมาช่วย
เพื่อให้ปัญหาถูกปัดเป่าไปแล้วก็รอว่าปีหน้าค่อยมาว่ากันใหม่
เราจะใช้กฎหมายให้เด็ดขาดเราก็เห็นใจ
เกษตรกรลายเล็กที่ถูกดำเนินคดีกับการเผาป่า
ไอ้ครั้นจะใช้กฎหมายเด็ดขาดกับนายทุน เราก็เกรงว่าจะเกิดผลกระทบกับนายทุนรายใหญ่
ที่เกี่ยวข้อง กับการปลูกข้าวโพด เราก็แก้ปัญหาไม่ได้
แก้ปัญหาแบบลิงแก้แหอยู่ทุกวันนี้ ฉะนั้นเอามาขีดเส้นใต้ปิดท้ายให้ฟัง
ว่าถ้าเรากล้าทำเราก็ทำได้ผลเหมือนที่สิงคโปร์ทำ
แต่ถ้าเราไม่กล้าทำก็อยู่กันอย่างนี้แหละครับ